เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำพิธีแห่นางแมวขอฝนอยู่
แปลกเหมือนกันว่าฝนไม่ตกเขาเลยต้องทำแบบนี้
สนุกสนานเบิกบานกันสุดสุด โอ้ยแล้วนี่เอาอะไรมาบ้างไฟเหรอ
ต้องขนอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการแห่ขอฝนอันได้แก่

แมวสองตัวที่อยู่ในกรง แมว ขอดูหน่อย
แมวมันช็อกตาตั้งไปแล้ว เออดูดีดูดี
แมวที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่แมวตัวจริงเป็นตุ๊กตาหุ่นแมวแหละ
ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์นั่นแหละแล้วก็ยังต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกคือ
ประหลัดขิกค่ะคุณมาหลากหลายขนาดหลากหลายไซส์เนอะ
เพื่อที่จะนำมาประกอบการขอฝนตามความเชื่อของชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านแต่ละท่านแต่ละคนก็ใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส
ดึงดูดสายตาเทวดาฟ้าดินเหลือเกิน
เขาว่ากันว่าต้องรวมตัวรวมใจกันมา
เดินขบวนกันบริเวณริมถนนสายสวรรคโลกท่าชัยตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลกนี่แหละนะคะ
ชาวบ้านบอกไม่ได้มันต้องทำเพราะว่าช่วงนี้นะ
ฝนทิ้งช่วงสุโขทัยประสบปัญหาภัยแรง
สุโขทัยก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เขาทำการเกษตรกันเยอะ
ทำเยอะมากต้องการน้ำอย่างมากจริงเหมือนเป็นที่ที่ภาคกลางหรือภาคเหนือตอนล่างที่ต้องการน้ำถูกไหม
แล้วที่นี่ก็เป็นพื้นที่รับน้ำอยู่แล้วด้วยฝนมักจะตกที่นี่บ่อย
แต่เพราะเอิญว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูการตามที่กรมอุตุเขาบอกเอาไว้ว่า
ชาวบ้านเขาบอกว่าเออมันก็เลยทิ้งช่วงจริงทีนี้ทำไงตามความเชื่อเพื่อความสบายใจและความเป็นสิริมงคล
เลยขอแห่นางแมวนิดหน่อยนะได้สนุกสนานกันไปนะคะแล้วหลังจากนี้ก็เตรียมตัวทำนากันต่อไป